คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้วงการบันเทิงอย่างที่บอกไป
เรื่องร้อนก็เยอะเรื่องเลิกราก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
รายวันเลยหนึ่งในนั้นคือครอบครัวของพี่หนิงปณิตานั่นเองค่ะ
แล้วก็สามีพี่จินเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ตกเป็นข่าวเมาส์
ข่าวลือมาหลายต่อหลายกระแสแล้วกระแสก็ยังไม่พัดผ่านไปสักทีคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้บ้านนี้กลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง
ก็คือเรื่องของสาวปริศนาที่มีคนเห็นพี่จินสามีพี่หนิงนี่นะ
แล้วก็สาวรายนี้อยู่กันที่สนามบินสองคนเนี่ยแหละภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
เรื่องราวก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วเลย
ชาวเน็ตพากันทำการบ้านหาหัวหน้าห้องหน่อย
สืบซ่อกันมาหน่อยซิว่าสาวคนในรูปเนี่ยคือใคร
ซึ่งก็ไม่เกินความสามารถของนักสืบโซเชียลคุณผู้ชม
แสดงความคิดเห็นตรงกันว่าเป็นสาวสวยที่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับวงการบันเทิง
แล้วก็มักจะเห็นคนคนนี้อยู่ร่วมในแก๊งของคนดังซะด้วย
แล้วก็อยู่ในกลุ่มของนักแสดงสาวที่หลายคนรู้จักโอ้โหคำใบ้เยอะจริงๆคุณผู้ชม
หนึ่งในนักแสดงสาวที่ถูกพาดพิงถึงก็คือสาวเข็มรุจิราหรือว่าเข็มละพัทรดานั่นเองคุณผู้ชม
ล่าสุดนี้ค่ะพี่เข็มมีโอกาสได้เปิดใจพูดถึงประเด็นนี้เป็นครั้งแรกเลย
เจ้าตัวบอกว่ายอมรับว่าเป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนที่มีข่าวกับพี่จินจริงนั่นแหละ
พร้อมกับออกตัวด้วยว่าเธอเองนี่นะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
ทราบเรื่องนี้พร้อมกับทุกคนก็ไล่ตามคำใบ้อะไรมาเหมือนกัน
พร้อมกับขอบคุณพี่หนิงปณิตาด้วยที่ออกมาโพสต์ชี้แจงยืนยันความบริสุทธิ์ใจให้กับคุณเข็มค่ะ
เข็มรู้จักพี่หนิงนะคะเป็นการส่วนตัวจินเป็นเพื่อนเข็มแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นเพื่อนเข็มนะคะ
แต่ตามที่พี่หนิงได้ลงในเพจของพี่หนิงเลยนะคะว่าตัวเข็มเองนักแสดงสองท่าน
เข็มเป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ยอมรับว่าก็เป็นเพื่อนกัน
นักแสดงอีกสองท่านไม่รู้เรื่องนี้รู้พอๆกับหนิงตามนั้นเลยค่ะ
เรื่องส่วนตัวมากถ้าสมมุติว่าไม่มาปรึกษาเข็มไม่มาถามเข็ม
เข็มก็ไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายอยู่แล้ว
เรื่องพี่ขิมเองได้คุยไหมครับ
ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่าเข็มทำงานเยอะ
รู้สึกเคารพพี่หนิงเลยนะคะที่พี่หนิงพูดออกมาอะไรอย่างนี้
ก่อนที่เข็มจะพูดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เรื่องนี้ก็ให้พี่ทุกคนเขาเคลียร์กันเองนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยละกันเนาะเพราะว่า
เพราะว่าทุกคนคือเพื่อนพี่เราหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เขาเคลียร์กัน คือใดๆเรื่องราวข่าวที่เกิดขึ้นพี่เข็มเป็นแค่เพื่อน ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเป็นใจว่าใครจะคบกับ ค่ะ
ใครใครจะเลิกหรือใครจะไปสานความสัมพันธ์กับใคร นะคะ จ้ะ ก็คือเขาเป็นเพื่อนกันหมดทุกคนบางทีจะพูดอะไรออกไปน้ำก็ท่วมปาก คน